คุณผู้ชมค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาสมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิสนะคะ
ได้มีการเสด็จเยือนจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณนัชชากิตโมกรายงานมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชิญค่ะ
สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิสได้เสด็จออกจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้
เมื่อประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
โดยได้ขึ้นปลาใสเน้นย้ำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการทูต
ระหว่างนครรัฐวัติกาลและประเทศไทยค่ะ
โดยที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น
ขณะที่สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก
เสด็จออกจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
หลังจากที่พระองค์ทรงกล่าวปราธคาถาในหัวข้อ
หอประชุมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ต่อคณะผู้นำศาสนาต่างและประชาคมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เสด็จเยือนจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในครั้งนี้
พระองค์ทรงประทับในระนาบเดียวกับนักบวชศาสนาอื่น
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียม
ซึ่งพระองค์ทรงกล่าวย้อนถึงความสัมพันธ์
ที่แน่นแฟนระหว่างราชอาณาจักรไทยกับคริสตจักรโรมันคาทอลิก
โดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงโรมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก่อน
และพระองค์ได้เสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตปาปาเลโอที่สิบสาม
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีประมุขของรัฐที่ไม่ใช่คริสตศาสนิกชนเยือนนครรัฐวาติกัน
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงย้ำว่าการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นมีส่วนกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างกัน
ก่อนที่พระองค์จะทรงย้ำถึงปัญหาการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นประเด็นที่พระองค์ทรงเน้นมาตลอดจากการเยือนประเทศไทยในครั้งนี้
และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณเจลดีนเดริดนะคะ ซึ่งเป็นนิสิตจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของเธอกันเลยค่ะ
โดยสักครู่นะคะ คุณเดริดได้ระบุว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเธอรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก และรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสเห็นพระพักตร์สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะ กำหนดการของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะคะจะเสด็จร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณที่อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักก่อนที่จะเสด็จไปยังประเทศญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
วันชนะพันชัยถ่ายภาพ ณัฐชากิจโมกข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะคะและนั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะคะ ค่ะ